นั่งอยู่แล้วมีคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายนั่งอยู่ใกล้
เรียกท่านมาจ้องหน้าจอเพราะเรื่องนี้ต้องเตือนกัน
มิจฉาชีพลักษณะแบบนี้มาอีกแล้ว
เห็นรถเก่าเห็นคนแก่ขับ

คือเหมือนตั้งใจเบรกให้รถชนเพื่อไปเอาเงินของคนที่ชน

แล้วเขาจะเลือกคนอายุเยอะที่เป็นคนขับรถ

ค่ะ ไปดูภาพเหตุการณ์
วิตแม่มันจะนัก
หน้า ฟ้ายังมีเมตตา
ยังเหลือไว้ให้
แค่ลมหายใจ
กับความหวัง
เท ยังไม่หยุด

แต่คนในรถมีน้ำตา
ออกจากบ้านตีสี่ตีห้าไปขายของ

มิจฉาชีพตบทรัพย์ไปหมดเกลี้ยง

เห็นไหมว่าเขาเลือกผู้สูงอายุ

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วหลานเขาเอาคลิปนี้

สงสารคุณตาคุณยายโดนตบทรัพย์
อ้างว่าคุณตาขับรถไปเบียดรถของเขา

ฝากตำรวจเมืองเลยช่วยจับคนร้ายให้ได้

คนที่เลยและคนทั่วไป
ระวังเพราะตอนนี้ไอ้แก๊งตบทรัพย์

อีสานก็มีหลายจังหวัดเลยคุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้มีเพจกลุ่มข่าวจังหวัดเลย
เขามีการแจ้งเตือนภัยกันก่อนแล้วว่ามีแก๊ง

แล้วเริ่มไปหากินในพื้นที่เมืองเลย

มีครูคนหนึ่งถูกขับรถเบียด

แก๊งนี้จะมีผู้หญิงอายุสามสิบปีเป็นคนขับ

ใช้รถเก่งทะเบียนพระนครศรีอายุทยา
แต่คราวนี้คุณครูรายนั้นไม่ยอมจ่าย

ผู้หญิงที่ขับรถที่บอกว่าโดนชนหนีไปเลย

มันจะเป็นแบบนี้หมดเลยคุณผู้ชม

คุณพ่อเคยเจอแบบนี้เหมือนกันแล้วก็เรียกเอาเงิน

เขาไม่รอประกันเขาขอเอาเงินก้อน
เขาบอกว่ามีเงินเท่าไหร่เขาเอามาแค่นั้นแล้วกัน

พฤติกรรมของแก๊งนี้นะเอาเงินใช่ไหม

รอประกันเขาจะขับรถเก่งมาคุณผู้ชม
แล้วเขาจะเห็นแล้วว่ารถกระบะคันนี้เป็นเหยื่อเขา

บางทีจะมาสองคันอีกคันนึงคอยตบ
อีกคันอยู่ข้างหน้าเหมือนพยายามจะให้

ขอเงินเสียเวลาเอาเงินสดมา สี่พัน ห้าพัน สามพัน

แต่ถ้าเหยื่อรายไหนไม่ยอมจ่ายเขา

ดังนั้นถ้ารถชนเรียกตำรวจนะครับ

เพราะน้องเชอรี่เคยเจอครอบครัวเคยเจอใช่ไหม

คุณพ่อไม่ยอมจ่ายเงินแล้วก็เลยบอกว่า